คุณผู้ชมค่ะส่วนข่าวนี้ค่ะต่อกันที่ข่าวนี้ดีกว่า
เมื่อวันก่อนเนี่ยเราได้นำเสนอข่าวไปนะคะ
ความน่ารักค่ะของพี่โอ่งสลักจิตที่มีต่อพี่สาว
ที่ล่วงลับแม่พึ่งนั่นเอง
ที่ตั้งใจค่ะเดินทางไปหาพี่สาวที่วัดทัพกระดานคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราจะให้ดูภาพบรรยากาศกันนะไปถึงสุพรรณบุรีเลยค่ะ
เพื่อไปขออนุญาตแล้วก็ขอพรจากพี่สาว
ด้วยการนำเพลงเนี่ยไปร้องที่หน้าหุ่นแม่พึ่งหุ่นที่หนึ่งอะ
แล้วก็ไปหาพี่สาวถึงวัดแล้วนะพี่โอ่งเนี่ยก็ไม่ทำให้แฟนเพลงนักเสี่ยงโชคผิดหวัง
เจ้าตัวค่ะยังได้ทำการขอโชคขอลาบจากพี่พึ่งด้วย
ด้วยการจับลูกปิงปองขึ้นมาคุณผู้ชม

เพราะว่าพี่โอ่งเนี่ยอุ๊ยไม่พูดเยอะ

อันนี้เลขอะไรคะ

ที่เพิ่งอนุญาต
ทั้งหมดสาม สามครั้งด้วยกันนะคะ

นี่เดี๋ยวฉันจะบอกให้ว่าเขาเป็นได้เลขอะไรกันบ้าง

ลูกที่สองเนี่ยเป็นเลขสามและลูกที่สามเนี่ยเป็นเลขห้าอันนี้แล้วแต่สายตาคุณผู้ชมจริงๆคุณผู้ชมล่ะคะเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้าง
คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยได้ไหมที่ใต้ข่าวนี้แล้วก็แต่ว่าเลขหนึ่งสามเนี่ยตรงกับวันเสียชีวิตของแม่พึ่งนะ
คุณผู้ชมเลขหนึ่งสามเดี๋ยวมาลุ้นกันหนึ่งธันวาคมนี้จะออกหนึ่งสามหรือเปล่า
มันก็มีความเชื่อมโยงอีกแล้ว

ใช่นะคะก็ตามติดกันต่อไปค่ะ